ชั่วข้ามคืนเลยค่ะสำหรับตำรวจหล่อนะคะ
ที่มีคนนำไปโพสต์ลงในโลกออนไลน์นะคะ
ว่าผู้ชายเขาไปเสียค่าปรับที่สอนอ
แต่ผู้ชายคนนี้แทนที่จะเสียค่าปรับอย่างเดียว
ไปจีบตำรวจไปหยอดมุกจีบตำรวจ
เขาตั้งชื่อคลิปว่า บอกเขาว่าฉันชอบเขา เออ
มาดูนะคะคลิปนี้โพสต์โดยสมาชิกเฟซบุ๊ค
ที่ชื่อว่าวรวุฒิบุญช่วย
เป็นเหตุการณ์ที่หนุ่มคนนึงค่ะ
กำลังหยอดมุกจีบผู้หมวด

กับแฟนนี่ใครจีบใคร บวชต้องไปจีบผู้หญิงนี่

ผมว่าจะโทรไปบอกเลิกมาแล้วแหละ

คุณอรัชพรเป็นไงยิ้มไปด้วยเลย

ล่าสุดมีคนเข้าไปดูคลิปนี้

ตำรวจโทจวพลเชื้อเพชรพนักงาน
สอบสวนสถานีตำรวจคลองตันอายุ ยี่สิบสี่

เกิดขึ้นวันอาทิตย์ประมาณบ่ายสามโมง

ก็ชวนคุยไปมาเรื่องข้อกฎหมายต่าง
แล้วก็เลยแซวเล่นเลย

หมวดโบ๊ทมีแฟนแล้วค่ะ

ถ้าใครจะไปติดต่อราชการที่โรงพัก

มีความสุขที่ทำให้ประชาชนยิ้มได้

แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ไปแถวคลองตันกันซะเยอะ

แล้วไปขึ้น สอนอ กฎจราจรทำไม่ถูกหมวด